ไปดูโจรจนมุมกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะโจรรายนี้เนี่ยย่ามใจมากนะคะ
มาก่อเหตุในบริเวณนี้ติดติดกันเลยนะคะสองหลังบ้านสองหลัง
แล้วมาครั้งนี้มาตอนกลางวันด้วยแต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้านค่ะ
เขาซ้อนแผนจับตัวได้ในที่สุดค่ะ
อยากดัดฟันบ่ เออเดี๋ยวเขาใส่รีเทนเนอร์ให้เอาบ่ เออใจเย็นบ่ต้องเฝ้ามือบ่ต้องดิ้นข้างหลังอะเอาไปขายใส่พาเฮา บ่ครับ บ่ครับ ถ้าผมไม่ได้ไปขายครับ เหรียญอยู่ในกระเป๋าครับมีเหรียญอยู่ครับ อยู่ใส่ อ่าเหรียญแล้วพาทั้งหมดที่เอาไปอยู่ใส่
ของที่คนจากบ้านเฮาอยู่ไส เออไอ้เข้าใจยิ่งยิ่งรถไอ้บ่ได้หนีแล้วครับ โอ้เขาบ่ยิงเปลืองลูกดอกโตนั่น
มันฝังดินกับ นอนมากินกูสิบอกให้ อันนี้จับได้เรียบร้อยนะคะถูกจับแล้วก็รวบมือเอาไว้ด้านหลังเรียบร้อยเลย
นะจับได้คาหนังคาเขาคนร้ายก็ยังเถียงนะ
เถียงโต้ตอบกันนะคะคนที่จับได้ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังรอตำรวจมารอเจ้าหน้าที่มา
คือคนร้ายลายนี้เนี่ยงัดหน้าต่างเหล็กดัดนะคะ
เข้าไปลักทรัพย์สินพวกเงินที่หยอดกระปุกพวกพระเครื่องนะคะ
งัดบ้านบ้านที่งัดเนี่ยเป็นบ้านของอดีต
ตำรวจตระเวนชายแดนอายุหกสิบสี่อยู่ที่ขอนแก่น
ก็พยายามขัดขืนแต่พลเมืองดีลายนี้ก็เนี่ย
ต้องเอาปืนยิงปลาขู่เอาไว้เพราะรอตำรวจมานะคะ
เดี๋ยวจะได้เอาของกลางด้วยแล้วไปดำเนินคดี

คนที่ถือปืนข่มขู่หรือว่าคนที่รวบตัวคนร้ายรายนี้ได้เนี่ยนะคะ
ก็คือนายวานิสยองเอ็นนะคะ

เขาบอกเขาเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
เพราะเขาโดนมาเมื่อสิบสามมีนาคม
มีคนเข้าไปงัดบ้านขโมยพระเครื่องเข้าไปเยอะเลย
เขาไปดูกล้องวงจรปิดจากบ้านข้าง
ก็เห็นรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายและเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
เขาก็สังเกตสังเกตว่าเขาเพราะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาอีก

จนกระทั่งวันนี้ตอนบ่ายกำลังทำงานอยู่
เพื่อนบ้านโทรมาบอกบอกเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัย
จอดอยู่หน้าบ้านอดีตตำรวจซึ่งบ้านหลังนี้ก็ติดกับบ้านเขา
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้เสียบกุญแจคาไว้ด้วยกลับมาเลยค่ะ
เขารีบกลับมาแล้วถอดบล็อกหัวเทียนมอเตอร์ไซค์ก่อน
ถ้ามันจะขี่มอเตอร์ไซค์มันจะได้ไปไม่ได้
ตัดขาก่อนเลย นะคะจากนั้นปรากฏคนร้ายเนี่ยนะคะเดินจูงมอเตอร์ไซค์ออกมา ครับ
พร้อมกับถุงกระดาษใส่ทรัพย์สินที่ไปขโมยมาโอ้โหใช่เลย
ชัดเลยก็เลยวิ่งไปยืมปืนยิงปลาจากชาวบ้านมาขู่คนร้าย
แต่คนร้ายขัดขืนก็เลยเตะไปหลายครั้งจนยอมรับสารภาพค่ะ
ว่าขโมยพระเครื่องไปขายในตลาดตองแปดที่เทศบาลขอนแก่นอ้างว่า
หาเงินไปซื้อยาบ้าเสพค่ะ
สตาร์ทไม่ติดเขาก็ไม่รู้ว่ารถเขาเป็นอะไรเขาก็เข็น
เมื่อวันที่สิบสาม เขามาบ้านผม
คือตอนแรกเขาไม่รับสารภาพคือพวกผมมีรูปภาพมีอะไรหมดเลย
วันนี้ก็เลยขับรถเล่นๆรอคิดว่ายังไงก็ไม่เกินสามวัน

เนี่ยค่ะ รวบตัวส่งตำรวจ เรียบร้อยพร้อมหลักฐานค่ะ ครับอืม